คือปกติแล้วเราก็จะเคยเห็นแต่คนคุ้มครั่ง
ปีนตึกบ้างปีนเสาไฟฟ้าบ้าง
อย่าเข้ามานะ ตัวประกันตาย ตัวประกัน อันนี้คุณคุ้มคลั่งหรือเปล่า แต่ว่าที่ดิฉันจะพาไปดูเนี่ย
ที่คลุ้มคลั่งเนี่ยไม่ใช่คนแต่ว่าเป็นเจ้าจ๋อเจี๊ยกมันเกิดอาการคุ้มคลั่งถึงขั้นว่า
ปีนขึ้นไปอยู่บนตึกสามชั้นนะคะ สูงเลยร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมาช่วยกันจับอะค่ะ โอ้สูงอยู่นะ
เหตุเกิดที่นี่เลยนะคะบริเวณอาคารพาณิชย์เลขที่ สองแปดหกทับห้าสิบ หมู่แปด ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ชนบุรีก็ลิงเยอะนะเจ้าจ๋อตัวนี้ มันคุ้มคลั่งอะค่ะคุณ
มันปีนขึ้นไปยืนอยู่บนบนชั้นสามของตึกเนี้ย แล้วอยู่แบบนั้นนานแล้วนะ
ตัวประกันไหมมัน ไม่มีตัวประกันมันไม่ได้จี้ใครขึ้นไปมันไปตัวเดียว
แล้วบางทีมันก็กระโดดข้ามไปตึกนู่นดีตึก นี่ทีตึกนั่นที เออ เออ อู้แบบ เสียว
ชาวบ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่าทำไมมันถึงไม่ยอมลงมา
พอเจ้าหน้าที่มาถึงพบว่าลิงตัวนี้เป็นลิงสแหมดนะคะ
แล้วที่ข้อมือซ้ายมันถูกลวดสลิงรัดแน่น จนมันเป็นแผลชะกันเลยตรงข้อมือซ้าย
เจ็บอะดิ คาดว่าตอนนี้ลิงตัวนี้มันตกใจ
มันอยู่ในอาการตื่นตกใจมันก็เลยปีนขึ้นไปที่สูงแล้วก็โดดไปกระโดดมา
คุณนึกออกไหมเจ้าหน้าที่เขาก็เลยวางแผน
เพื่อที่จะทำการจับลิงลงมาหรือว่าจะให้ลิงตัวนี้มันลงมาได้ยังไง
ไม่น่าจะจับง่าย แต่ถ้าจะให้เจ้าหน้าที่ปีนตามลิงขึ้นไปก็ถ้าจะยาก
เจ้าหน้าที่เขาคงปีนขึ้นไปไม่ได้ลิงมันก็จะหนีไปด้วยถูกไหม
แล้วทีนี้ยังไงดีเจ้าหน้าที่ก็เลยประชุมสรุปกันว่า
สงสัยต้องพึ่งการยิงยาสลบซะแล้ว
ก็เลยเตรียมกำลังเข้าไปในตัวอาคารด้วยนะคะ
เพื่อทำการปิดล้อมผู้ต้องหาเอาไว้กันผู้ต้องหาหลบหนี

จากนั้นเนี่ยค่ะก็เตรียมที่จะแอบซุ่มยิงยาสลบใส่มัน
ใช้เวลานานกว่าสามสิบนาทีคุณดูดิ

แล้วสุดท้ายก็ยิงยาสลบได้เจ้าจ๋อตัวนี้ก็เอามันลงมาได้คุณ
แล้วมันเนี่ยมันจะน่าจะอะไรรับปรึกษาฮวงจุ้ยอยู่
เรียบร้อยไม่ใช่ไม่ใช่ปรึกษาฮวงจุ้ย
มันกำลังหมดสภาพแล้ว อ๋อ อุ้ยแต่

ใช่ก็คือเขาเจ้าหน้าที่เขาก็มีวิธีแหละ
ที่จะไม่ให้มันหล่นลงมาตกลงมาจากชั้นสาม

ปอยปอยปอยปอย

พอได้ตัวมาพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็

พร้อมทั้งมีการตัดลวดสลิงที่รัดข้อมือมันอยู่ด้วยค่ะ

ถูกลวดสลิงลัดขึงไว้แบบนี้
แล้วก็พาตัวเจ้าจ่อตัวนี้น่าสงสารจังเลย

พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศาสตร์
จนกว่ามันจะหายดีโอ้มันน่าสงสารเนาะคุณเนาะ
มันก็ไปสนอะไรไม่รู้รวดสลิงก็เลยรัดข้อมือไป
นี่เขาบอกว่าตอนที่เขาจับไปเนี่ยอีก

เพราะว่าเดี๋ยวนำมันไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกท่านที่ทำงานแบบเต็มความสามารถ
คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นลิงเพียงแค่ตัวเดียวแต่คุณเห็นไหม
เจ้าหน้าที่เขามากันสี่ห้าคนสี่ห้านาย
แล้วเขามีการประชุมกันนะรู้วิธีที่จะทำยังไงถึงจะจับลิงตัวนี้ลงมา
ให้มันไม่ตายแล้วมันก็ไม่บาดเจ็บด้วยนะคะ
มันก็เป็นหนึ่งชีวิตนะช่วยได้ก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกัน
ทุกชีวิตมีค่าหมดแหละคุณผู้ชมฮะสัตว์มันก็มีชีวิตแล้วก็จิตใจ

เขามีคนบอกผมว่าเสื้อสวย
ผมก็เลยแบบว่า จัดเสื้อให้มันดูดี ซักหรือยังคะ
ดิฉันนึกว่าคุณเริ่มจะเป็นลิง